สาราวัดคุณผู้ชมดูภาพค่ะ

นะอันนั้นคือความเสียหายของสาราวัด
ที่ถูกไฟเนี่ยมันเผาไปทั้งหมดเลยนะ
ชาวบ้านเขาไปไหว้ตรงนี้เพราะอะไรล่ะ

อยู่ที่วัดบูรประชาสามัคคีที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำค่ะ

ตรงเนี้ย ใช่ค่ะ โอ้โหเหลือแต่โครง
ตรงกลางเนี่ยคือไปหมดเลยอะเออ

สร้างมาแบบสี่ปีกว่ากว่าจะเสร็จ
แต่ว่าโดนไฟเผาไม่กี่นาทีมันไปหมดนะคะ
ค่าความเสียหายเป็นสิบล้านเกิดขึ้นเนี่ย
เมื่อกลางดึกเข้าสู่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนตีสอง
ชาวบ้านบอกว่าเสียดายอะนี่ทุกคนนะ
ใส่เสื้อดำไปไปแสดงความอาลัย

ชาวบ้านเขารวมแรงรวมใจระดมเงินจากการทอดกระถิ่นทอดพระป่าเนี่ย
มาสร้างสาราแล้วใช้เวลาสี่ปีกว่า
ไม่แล้วมันเพิ่งสร้างไม่ไม่นานมัน

แค่แบบเดินสายไฟที่ตัวอาคารจะเสร็จอยู่แล้ว
พี่เบิร์ตแต่ว่าไฟไหม้แล้วไฟไหม้เพราะอะไร
หลายคนก็อยากรู้ค่ะคุยกับกรรมการวัด
ของยังใหม่อยู่ ใช่ไปถามกรรมการวัดเลย
คุณสมยงคุณสมยงอุดทุม

บอกแบบนี้พอยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งขมวดคิ้วพี่เบิร์ต
เพราะอะไรรู้ไหมในสารานี้ไม่มีจุดไหนเลยนะ

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามันไม่น่าจะใช่ไฟฟ้ารัดวงจรแน่
เพราะว่าในศาลาเมื่อกี้อย่างที่น้ำแข็งบอกไงว่า เหลือ ใช่เหลือแค่เดินไฟอะยังเดินไฟไม่เสร็จ เออแล้วมีแค่ต่อปลั๊กไฟนี่นี่อันนี้อันนี้มาให้ดูว่าเขาต่อปลั๊กไฟ ยังเดินไฟไม่เสร็จไหมเหรอ เอ๊ะ
เนี่ยมาที่หน้าเสาศาลาแค่จุดเดียวปลั๊กไฟเนี้ยเอาไว้ทำอะไรเอาไว้พ่วงใช้ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุจำเป็นอะไรทีนี้ค่ะชาวบ้านในหมู่บ้านเขาบอกว่าถ้าเกิดถามผมนะผมผมมองไปถึงเรื่องลี้ลับนี่ชาวบ้านคนนี้ มันจะเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเพราะว่าจุดอ๋อ